สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับท่ามกลางอุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้
มีหลายพื้นที่นะครับยังคงต้องประสบกับปัญหาภัยแรง
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งหลายพื้นที่เลยทีเดียวกลายเป็นพื้นที่ภัยแล้งซ้ำซาก
ตอนนี้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบก็หันมาหาวิธีแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับ

เราจะไปติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันกับคุณดิษฐ์ลดาวิชัยดิษฐ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
น้ำที่ลดระดับอย่างรวดเร็วเป็นสัญญาณให้รู้ว่าภัยแล้งเริ่มมาเยือน
จากการลงพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์พบว่า
ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีพื้นที่ ห้า อำเภอ สี่สิบเจ็ด หมู่บ้านที่ประสบภัยแล้งรุนแรง
ทางจังหวัดได้ดำเนินการจัดส่งน้ำและขุดบ่อบาดาลให้ตามยุทธศาสตร์ภาครัฐ
นายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์กล่าวว่า
ในปีนี้แม้จะแล้งหนักกว่าก่อน แต่ผลกระทบจะลดลง
เพราะเกษตรกรได้รับบทเรียนจากปีที่แล้ว จึงร่วมมือกับภาครัฐ
ลดการทำนาปรังเหลือ แปดหมื่นห้าพัน ไร่ จาก ห้าแสน ไร่
ลดการใช้น้ำจาก หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เมตร เหลือเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
ปีที่แล้วเขาเริ่มทำแต่น้อยเพราะเห็นดีพอปีนี้
พอมันแล้งอีกเขาก็มาทำเป็นแสนไร่อะ
ไปดูได้เลยนะ ไปดูได้ว่าพื้นที่จากพื้นที่นาเป็นพื้นที่ถั่วเนี่ย
ก็ก็เพราะเขาปรับเปลี่ยนมาจากปีที่แล้ว
เห็นเห็นว่า ปีที่แล้วน้ำไม่มีแล้วทำไง

มันใช้ความชื้นตั้งแต่เริ่มต้นก็ปลูกได้
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์กล่าวเพิ่มเติมว่า
ได้วางแผนสำรวจตลาดการเกษตร
พร้อมเสนอเกษตรกรให้เปลี่ยนมาปลูกพืชใช้น้ำน้อย
มีการส่งเสริมให้ประชาชนเตรียมโอ่งเก็บน้ำในหน้าฝนไว้ใช้
เพราะโอ่งมังกรขนาดใหญ่หนึ่งใบ
สามารถบรรจุน้ำขวดครึ่งลิตรได้ถึง สองหมื่นห้าพัน ขวด
ด้วยความร่วมมือที่ได้รับจากเกษตรกร
คาดว่าจังหวัดนครสวรรค์จะสามารถผ่านวิกฤตภัยแล้ง
และมีน้ำใช้อย่างประหยัดไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนี้
ดิตลดาวิชัยดิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
และนี่ถือว่าเป็นหนึ่งแนวทางนะครับที่หลายพื้นที่ที่ประสบกับปัญหาภัยแรงเหล่านี้
สามารถที่จะนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้
ท่ามกลางความแปรปวนของลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยจากการตรวจสอบล่าสุดจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีณขณะนี้
เพราะว่าปัจจัยอย่างบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแผ่มาเยือนเมืองไทยของเรา
ตอนนี้จากการตรวจสอบล่าสุดได้ถอยร่นกลับไปอยู่เหนือประเทศไทยของเราแล้ว
คาดการณ์ว่าในช่วงต้นสัปดาห์หน้าก็คือวันอังคารนั้น
จะมีการแผลลงมาเยือนเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แต่การแผลลงมานั้นก็จะไม่แรงเหมือนครั้งก่อนหน้านั้นนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คืออาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองได้ในบางพื้นที่ในช่วงแรกของการแผลลงมา
หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะเย็นลงเล็กน้อย
ขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
จากการตรวจสอบก็พบว่ามรสุมตะวันออกเชียงเหนือที่พัดปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวนั้น

ดังนั้นสุดสัปดาห์นี้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนั้นก็จะค่อยสงบลงนะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามยังคงมีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่
ดังนั้นบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูง
ชาวเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ